เรามาเติมเรื่องแซ่บเรื่องแรกกันก่อนเลยดีกว่า

หลายคนพุ่งเป้าไปที่สาวพีคพัทรัสยา

ซึ่งเธอก็ออกมาบอกว่าเป็นเรื่องจริง
แต่ค่าตัวเนี่ยจะสูงเทียบเท่ากับนางเอกสาวมินพีชยาหรือไม่
ไปฟังคำตอบพร้อมกันเลยค่ะ
เป็นเซอร์ไพรส์ลูกใหญ่สำหรับวงการไม่น้อยเลยล่ะค่ะ
กับกระแสข่าวการตัดสินใจจรดปากกาเซ็นสัญญา
เข้าสังกัดวิกหลายสีของนางเอกเจอเสน่ห์พีคพัทรัสยา
ซึ่งแม้ว่าเรื่องนี้สาวพีคจะยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดที่ชัดเจน
เนื่องจากอยากให้ผู้ใหญ่เป็นฝ่ายชี้แจงก่อน
แต่เจ้าตัวก็ได้ตกปากรับคำเล่นละครรีเมคเรื่องดัง
ซุปตาอ้ำพัชราภาเคยเล่นไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สำหรับกระแสเรื่องค่าตัวที่โดนจับตามอง
ว่าสูงแซงหน้านางเอกเบอร์ต้นอย่างมินพีชยา
สาวพีก็ปฏิเสธว่าเธอให้คุณพ่อเป็นคนคุยเรื่องนี้
และส่วนตัวของเธอไม่ได้ทราบรายละเอียดค่ะ
รอขอให้ผู้ใหญ่เป็นคนแจ้งข้อมูลได้ไหมคะ
เพราะว่าอันนี้คือเดี๋ยวตอนนี้เขากำลังคุยกันอยู่
แล้วก็เดี๋ยววันจันทร์นะคะที่จะเจอกันคุยเรื่องละคร

เรื่องละครพี่มีโอกาสได้ดูบทแล้วก็เล่นเรียบร้อยค่ะ
ไม่ได้กดดันใดแต่ว่าสิ่งที่พีคต้องโฟกัสก็คือเรื่อง
การแสดงของพีคที่ต้องแบบเหมือนทำให้ดีให้เต็มที่
แล้วพีชก็จะพยายามพัฒนาตัวเอง
เรื่องก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็สนุกก็เลยน่าเล่นรู้สึกแบบ อยากลองเล่นดู
เรื่องค่าตัวค่ะพิงไม่ทราบว่าใครเท่าไหร่อยู่แล้วค่ะ
แล้วก็อันนี้คือไม่ใช่แบบหน้าที่พี่ในการจัดการ
จะเป็นคุณพ่อพีคคุยไม่ได้คุยเรื่องนี้จริงค่ะ
ซึ่งพีคโฟกัสเรื่องการทำงานเรื่องการแสดงของพีคค่ะ
พีคยืนยันว่าได้มีการพูดคุยกันด้วยดี
และที่ผ่านมาเธออยู่ด้วยสัญญาใจ
โดยทางค่ายยินดีหากเธอสนใจที่จะหันมาเล่นละครอย่างจริงจัง
เพราะในส่วนของงานภาพยนตร์นั้นยังมีโอกาสร่วมงานกันอยู่ได้เสมอค่ะ
เป็นแบบสัญญาใจตั้งแต่แรกก็คือดูแลกันเป็นพี่น้องกัน
ส่วนตัวพีคคือเหมือนณปัจจุบันนะคะพีคยังทำทุกอย่าง

นี่เขายืนยันว่าจบกันด้วยดีนะคะ
ในอนาคตก็อาจจะมีแบบหวนมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้
แต่ว่ายังไงก็ตามจะบอกว่าอดีตหวานใจ
หรือก็คนรู้ใจยังอยู่กันแหละพี่เต๋อก็ยังอยู่